เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน วัดแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเขาก็มีผู้ปฏิบัติธรรมเยอะ ค่ะ
ผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ก็อยู่เยอะนะครับแล้วปรากฏว่า
มีคนที่เขามีเรื่องกัน
ตามภาพนี้จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ถึงขั้นชักมีดขึ้นมาจะแทง

ใครเห็นภาพนี้เนี่ยก็ต้องรู้สึกว่า
โอ้โหคนที่ใช้มีดจะแทงนี่

ค่ะ แต่เรื่องราวมันอีกมุมนึงนะ

นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามกล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
อยู่ในวัดป่าวัชิระบรรพฤษ
ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ

หลายคนแล้วครับกำลังจัดพัชนะ

แล้วก็มีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งที่

มีปากเสียงต่อว่าต่อขานทะเลาะวิวาส

จนผู้หญิงผมสั้นคว้ามีดปลายแหลม

ยกขึ้นมาทำท่าจะจ้วงแทงนะครับ
แล้วก็มีทั้งพระทั้งแม่ชี
รวมทั้งผู้มาปฏิบัติธรรมมาห้าม

ใช่ค่ะมีดเล่มเบอร์เรอเลยค่ะครับ

ระงับความโลภความโกรธความหลงสิ

เพื่อความสงบจิตสงบใจนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

วัดที่เกิดเหตุคือวัดป่าวัชิระบรรพฤษนะครับ
อยู่ที่ตะมนต์หนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ได้ไปคุยกับทางเจ้าวาดวัดด้วย
กับญาติโยมที่มาทำบุญเป็นประจำในวัดด้วยนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของบุคคลเลยนะฮะ

ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกิจการงานการของวัดเลย
ฝ่ายแรกก็คือผู้หญิงผมสั้นที่เห็นถือมีดเนี่ยอืม
เขาเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีนะครับ
เข้ามาปฏิบัติธรรมไม่นาน
อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นว่าเป็นฝั่งที่ห่มสบาย ยาวสีขาว
ฝั่งนี้เขาอยู่เป็นครอบครัวอยู่กันห้าคน อยู่มาสองเดือนแล้ว
อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมในวัดป่าวชิระบรรพฤษมาสองเดือนแล้วนะครับ
ทีนี้คนที่อยู่ที่นี่บอกว่าครอบครัวนี้นี่แหละนะที่อยู่กันห้าคนเนี่ย
โอ้โหตั้งแต่มาอยู่สร้างความเดือดร้อนตลอดเวลาสร้างปัญหาตลอดเวลา นะฮะ อืม
ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับมาเนี่ย
จะเห็นวินาที ที่กลุ่มแม่ลูกห้าคนนี้ที่อยู่ในวัด มีปัญหากับฝ่ายผู้หญิงผมสั้นที่อายุห้าสิบ
จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นมาจากกลุ่มแม่ลูก ไปโยนอาหารที่พระได้รับบิณฑบาตมาใส่รถเข็น
หญิงผมสั้นเขาก็เข้าไปเตือนบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ถูกมันไม่ดี
อีกฝ่ายหนึ่งไปตามพี่สาวมา แล้วก็เกิดเรื่องโต้เถียงทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น
จากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพนาทีที่กลุ่มแม่ลูกเดินตามหาผู้หญิงผมสั้นที่มาว่าในตอนแรก
เดินมาตามหาตรงโต๊ะเตรียมอาหารแล้วตะโกนถามประมาณว่า มีอะไร อยากมีเรื่องหรือยังไง ประมาณแบบนี้นะครับที่พยานเขาบอกนะอืม
ผู้หญิงที่ผมสั้นเขาอยู่คนเดียว เขาก็เลยคว้ามีดขึ้นมาลักษณะ ที่ทำท่าเหมือนจะเข้าไปแทงเนี่ยก็คือเพื่อขู่ป้องกันตัว แล้วเขาก็วางไว้เหมือนเดิม ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มห้าคนแม่ลูกนี่เขาก็ยังเอาฝาหม้อเอาจานเนี่ยเข้ามาผลัก มาดันมามีเรื่องกันต่อครับตามที่ปรากฏในคลิปก่อนจะมีคนห้าม
ก็คือพี่ไม่พอใจตรงที่ว่าเขาโยนของพระ ก็คือพี่จะแอนตี้มากๆคือการที่ว่าทำการโยนเนี่ยคือคือพี่แอนตี้พี่จะไม่ชอบเลยด้วยพระเราอาศัยอยู่บ้านวัดท่านนะเราก็ทำกับท่านดีๆไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ ทำแบบมาหาเรื่องทำหาเรื่องมาใส่หลวงพ่อมาให้หลวงพ่อมันไม่ถูก
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เขามาปฏิบัติธรรมที่วัดบอกว่าตอนนั้นกำลังหั่นผลไม้อยู่ก็พยายามจะคว้ามีดเอามาเหมือนกันนะนะแต่ว่าคว้าไม่ทันนะครับ แต่ว่า หญิงที่เขาถือมีดขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงผมสั้นเขาก็ยืนยันว่าเขาแค่ป้องกันตัวเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามเข้ามาหาเรื่องตลอดเวลา
ส่วนใหญ่ จะหาเรื่องตลอดอะค่ะ เออ คือเราก็เองไม่รู้นะอย่างเช่นนะ ที่เจอกับตัวเองอะ แต่ว่า เราก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเรา เดินเดินผ่านเขาเนี่ย อืม อืม พวกมันศาสนา อ๋อพูดให้เราอย่างนี้เลย เออ พูดให้เราอย่างนี้เลยค่ะ พวกมารศาสนา
อยู่ทำไมหนักศาสนาอยู่ไปหนักวัด
ว่าใครวะทำไมมีอะไรอยากมีเรื่องเหรอ อืม โยนกับข้าวทำไม อืม
เสร็จแล้วเขาก็นั่นอย่างที่เห็น คนธอมเขาก็เอามีดไป
เพื่อจะป้องกันตัว ตอนตอนนั้นมีดอยู่ข้างพี่เลยถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
อยู่ข้างข้างพี่ เออแล้วมันจะคว้าฟ้าไม่ทัน แล้วบอกเตือนอะไรเขาไหม ใช่ฟ้าไม่ทัน
ไม่ทันอะค่ะไม่ทันไม่ทันจริงไม่ได้บีบค่ะแค่แบบไปอย่าง
ไม่ได้บีบ แค่ผลักกัน อืมเนี่ยค่ะก็มีข้อมูลจากผู้ที่เข้าไป
ร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคือเขาก็บอกประมาณว่ากลุ่มแม่ลูกที่มากัน
หลายคนเนี่ยที่มีกันสี่ห้าคนเนี่ยค่ะไปอยู่ที่วัดสี่สองเดือน
ก็เลยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ดังนั้นนะคะหลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ
ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของคดีความ
ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องทางธรรมด้วยแหละว่าท่านเจ้าอาวาสจะว่ายังไง
ทางคดีความเนี่ยตำรวจเรียกไปแจ้งข้อหานะคะ
ร่วมกันทะเลาะวิวาสก็คือทั้งสองฝั่งเลยค่ะก็ต้องมีการเสียค่าปรับกันไป
ส่วนทางท่านเจ้าอาวาสวัดท่านก็ไม่ได้เข้าข้างใครเป็นพิเศษ
ท่านเลยบอกว่างั้นให้ออกจากวัดไปทั้งคู่เลยก็แล้วกัน

ส่วนเรื่องของคดีความก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

เพราะว่าครอบครัวนี้ย้อนกลับเข้าไปที่วัดอีกรอบ

ไปส่งเสียงดังดุด่าคนในวัดนะคะ

แล้วก็ไปต่อว่าเจ้าอาวาสด้วย

ว่าใช้ข้าวของเครื่องใช้แพงเจ้าอาวาสนี่แหละ
เบือนหลักธรรมคำสอนสร้างความเสียหายให้กับวัด

แล้วก็ถ่ายคลิปอะไรกันเอาไว้เนี่ยค่ะ

ก็มีคลิปที่ถ่ายเอาไว้ก็ไปโพสต์กันในยูทูปนะคะ
ก็มีคอมเมนต์ที่ไปกล่าวหาท่านเจ้าอาวาสหนักมาก
ทางวัดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเตรียมหลักฐานทั้งหมดจะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคนที่มากล่าวหาท่านเจ้าอาวาสโดยไม่มีหลักฐานอะไร
ไหนลองดูตอนที่เขาชุลมุนวุ่นวายกันหน่อยสิ
ถ่ายเลย ไม่ใช่ว่า ถ่ายเลย เอามือถือถ่ายสิ ถ่ายที่คนสากถือหินมือถือสากกันน่ะถ่ายเลย แล้วทีนี้มาคุ้มกระเป๋ากูได้ไง ครั้งละไม่พอนะไม่ใช่ว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่พอเราอย่างนี้เราไปแจ้งร้อยเวรนะเรา เราจะรู้ว่าใครติดคุก ถ่ายเลยถ่าย
มันห่มผ้าเหลืองไปเลย ให้มันเสีย ไปเลย ฉันถามว่าใครเป็นคน พูดมาบอกกูไม่ใช่นี่หรอกเรา
อย่าไปนี่เลยนะตำรวจมาไกล่เกลี่ยเบื้องต้นคือ

ใครพูด นะพระที่นี่ไม่ได้ไม่เคยมีใคร
จะเข้าไปที่ตรงนั้นเลยไปก้าวไก่เขา
พระนะโบสถ์คริสต์ เขาจับมือ นี่มาทำให้เขาแตก ตายเลยมีน่ะ แม่ ว่าที่เขาถ้าเข้าหรือมาเข้าจะไม่เข้าเขาเลย อันนี้เขามาบอกหนูไม่ก่อนเลยหนูไม่ได้ขออนุญาต
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้คือมันก็มีคลิปภาพเป็นหลักฐานนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันแบบโอ้โห
ทางวัดเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจริงนะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มที่มากันหลายคนที่เป็นครอบครัวเนี่ย
คือมาอยู่กับในวัดแท้มาอยู่ตั้งสองเดือนแท้
แล้วมาหาเรื่องหาราวแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
ซึ่งคนที่เขาไปร่วมปฏิบัติธรรมในวัดเดียวกัน
เขาก็ออกมาให้กำลังใจท่านเจ้าอาวาสกันเยอะ
แล้วก็ออกมายืนยันว่าท่านเจ้าอาวาส
ไม่ได้มีการใช้ข้าวของเครื่องใช้แพงบิดเบือหลักธรรมคำสอน

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคนที่เขาเข้าไปร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้กันหน่อย
น้องไปดูบนกุฏิท่านสิท่านสมถะไม่มีเลยเลยในห้องท่านนะคะ ท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้มาเพื่อตัวท่านเองนะคะ ไม่ใช่ ไอ้คนคนเนี้ยมันบาปกรรม แล้วจะทำไปทำไม
มาอยู่ที่วัดนี่ทำตัวแล้วก็คนบอกโอ้โหทำเขาเดือดร้อนไปหมดเลย

ก็ตอนที่ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับท่านเจ้าวาดท่านก็ตัดสินว่าเอางี้
ออกจากวัดไปทั้งสองฝ่ายเลยก็แล้วกันเนี่ย
แต่ฝ่ายของครอบครัวนี้เนี่ยนะครับ ออกจากวัดไปแล้ว
แต่ยังไม่ยอมคืนกุญแจห้องที่พักอาศัยอยู่นะอืมอ่า
คือตอนที่อยู่เนี่ยทางวัดก็ให้อยู่กันนะคือแบบให้ห้องอยู่เลยอยู่กันแบบโอ้โหสองเดือนอะ
อยู่แบบอยู่เป็นบ้านเลยนะครับ
ปรากฏว่าทวงกุญแจห้องพักที่พักอาศัยไม่ยอมคืน
เจ้าหน้าที่ของวัดก็เลยต้องเอากุญแจไปไขฮะ
เพื่อจะดูซิว่าเออ ที่พักเป็นยังไงจะได้ทำความสะอกความสะอาด
คนอื่นจะได้มาพักมาอยู่อาศัยเวลามาปฏิบัติธรรม
พอกลับเข้าไปในห้องนะครับมีทั้งขนมมีนมมีอาหารเยอะแยะไปหมด
เป็นอาหารที่พระได้รับบินทบาทมาแล้วทั้งนั้น
แต่ครอบครัวนี้แอบเอาเก็บไปไว้ในห้องนะครับ
ซึ่งตามกฎของวัดแล้วเขาห้ามเอาขึ้นไปค่ะนะฮะ
คุณก็กินแค่พออิ่มแต่นี่คุณเอาไปเก็บไปตุนไว้ในห้องเนี่ยไม่ได้นะครับ
ห้องก็สกปรกหมดเลยนะครับห้องน้ำก็สกปรกห้องก็ไม่เก็บกวาด
เจ้าวาดท่านก็เลยมีคำสั่งเพิ่มเติมนะฮะ
บอกว่านอกจากจะให้พ้นจากวัดไม่ต้องมาอยู่อาศัยในการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย
ทีนี้ห้ามเลยห้ามเข้าวัดเลย ห้ามเข้าวัดอย่างเด็ดขาดเลยครอบครัวนี้ อืม
ค่ะผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมคนอื่นก็เลยมองว่า
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าครอบครัวนี้มาหาที่อยู่ที่กินฟรีอะค่ะ
ก็ไปนอนไปอยู่ไปกินฟรีอยู่ในวัดไม่ได้ตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมอะไรกับเขาหรอก
เขาก็เลยฝากเตือนวัดอื่นด้วยถ้าหากว่าเจอครอบครัวนี้
ทำทีเหมือนจะไปเข้าร่วมปฏิบัติธรรมให้ดูให้ดีนะให้ระวังนะ

คือถ้าคนเดือดร้อนเนี่ย วัดท่านพระท่านก็พร้อมให้ที่พักพิงนะ
ให้ที่อยู่ที่กินที่อาศัยแต่ก็ต้องช่วยงานวัด

ช่วยธรรมนุบำรุงศาสนาไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบนี้

ก็ไม่ฟังก็ยังก่อเรื่องก่อราวอะนะคะ